มาดูคู่ปสี่กับปหกหน่อยดีไหมคะ

คลิปที่ออกมาหลายคนดูแล้ว
อดขมวดคิ้วสงสัยข้องใจไม่ได้จริงว่า

พี่ปหกบุกไปห้องเรียนน้องปสี่ค่ะ
ทั้งผลักทั้งจิกหัวทั้งตบ

แต่ว่าสิ่งที่ฉับยกนี่คือกับคุณ

สนุกกับการอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีบางคนในจังหวะที่พี่ปหกด่าน้องปสี่
วิ่งเข้าไปเหมือนทำนองว่าขอออกกล้องด้วย
คือหลายคนเห็นว่านี่คือเรื่องสนุก
ซึ่งนี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากที่มันเกิดขึ้นนะคะ

คือไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นอยู่ข้างหลังเลย
เขาบอกว่าเพื่อนบรรยากาศในห้องนั้นก็อึดอัดนะ
แต่เพื่อนไม่รู้จะทำยังไงเพราะเพื่อนก็คือเด็กปสี่
ไม่กล้าทำอะไรเพราะนั่นคือรุ่นพี่ปหก
ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วมันเป็นปัญหาบาดหมางระหว่างคนสองคน

บอก ครับ
ต้องใส่ใจเขาคุยกับเขาสอนเขาให้ดี
บางทีเด็กยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอ
ที่จะพิจารณาหรือว่าใช้ดุลยพินิษฐ์ในการคิดอะไรได้ด้วยตัวเองอย่างมีเหตุผลเนี่ยนะคะ